คดีดังคดีเป้รักผู้การเท่าไหร่

ไปจับแก๊งพนันออนไลน์แล้วก็มารีดเงินเขา

คดีนี้นะฮะที่ตบทรัพย์๑๔๐ล้านจากแก๊งเว็บพนันออนไลน์เนี่ย
มันมีคลิปที่ผู้ชายกลุ่มหนึ่ง
ไปอุ้มลูกน้องของเป้

มีการใช้ปืนจ่อหัวด้วยนะครับ

ตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะฮะ
นาฬิกาสี่สิบสองนาทีวันที่ยี่สิบเอ็ด

ที่ถูกจับไปเนี่ยคือในนิว

กางเกงขาสั้นเสื้อยืดนะ

ล็อกคอเอาปืนจ่อศีรษะ

เดินตามมาแล้วช่วยกัน
ลากตัว ในฟูเนี่ยออกไปจากร้านตรงนี้
ที่มียางรถยนต์เต็มเลยเนี่ยนะครับ
มีกล้องอีกตัวหนึ่งจะเห็นผู้ชายสามคนกำลัง

พาฟูเนี่ยไปขึ้นรถเก๋งสีขาว

ขับอีกคนนึงนะฮะที่ขึ้นไปหน้ารถตรงนั้น
นี่อีกสามคนก็ยัดใหญ่เลยยัดยัดยัดเห็นไหม

อืม นี่ เออ เขาชื่อนิวแต่ว่าเพื่อนเพื่อนเรียกฟู

พยายามขัดขืนสุดท้ายสู้แรงไม่ไหวนะฮะ ถูกเอาตัวไปจนได้
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเกี่ยวกับแก๊งเป้รักผู้การยังไง
ก่อนเกิดเหตุนะครับอันนี้คือยี่สิบเอ็ดนะฮะเมษายน
ก่อนหน้านั้นนะครับสิบแปดเมษายนช่วงเที่ยงสิบสองนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
วันนั้นก็มีกลุ่มชายชะกันมาหาฟูที่บ้าน แล้วเข้าไปคุยกันในบ้าน
แต่วันนั้นไม่มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะฮะ จนอีกสามวันเนี่ยยี่สิบเอ็ดเมษายนอะ
ถึงเป็นวันที่มีการเอาปืนจ่อหัวแล้วก็ลากขึ้นรถ
หลังจากนั้น ตำรวจสพสามโคกปทุมธานีก็นำตัว ในฟูมานะ
ที่ได้ตัวในฟูมาแล้วเนี่ยนะฮะในฟูให้การว่าเขาเป็นลูกน้องของ
เป้ธนินวัฒน์อุดมชาวเศษ เป้ร้อยสี่สิบล้าน วันนั้นเนี่ย ฟูบอกว่า ค่ะ
กลุ่มลูกน้องของ บอยนายวีระ นาทรัพย์เจ้าของวลีอยู่เฉยเนียนกริป
ดักอุ้มตัวไปโดยเอาผ้าเนี่ยคลุมหัวแล้วก็บอกว่าผู้การให้มาเอาตัว

แล้วก็ปล่อยตัวมาในวันนั้นช่วงค่ำช่วงสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
จากการสืบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุมีห้าคนนะครับ ตำรวจสภสามโคกตอนนี้จับได้ละสามคนนะฮะ
ยังไม่ขอให้รายละเอียดเปิดเผยข้อมูลมากกว่านี้ตำรวจบอกเดี๋ยวเสียรูปคดี
อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเคส ลีดทรัพย์จากแก๊งพนันออนไลน์เนี่ยนะฮะ
ก็คือกรณีที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
นำตำรวจสิบนายไปพบอัยการสูงสุดในวันนี้ โดยบอกว่าตำรวจกลุ่มนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับคดีเป้รักผู้การ
แต่ถูกยัดข้อหา และคดีนี้ คุณอัจฉริยะบอกว่าพันตำรวจเอกแดนไพร
ทีมทำคดีของบิ๊กโจ๊ก ให้ความช่วยเหลือในบอย ในการหลบหนีไปต่างประเทศ
เพราะมีภาพที่ในบอยเนี่ยไปพบพันธุ์ตำรวจเอกแดนไพรในห้องสอบสวนของตม.

เป็นคนให้การช่วยเหลือและร่วมกับนายบอยในการรีดเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท
วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมสื่อมวลชนดูได้ครับ
ทีนี้มันมีการพาดพิงกันแบบนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
พันตำรวจเอกแดนไพรแก้วเวหนรองผู้บังคับการสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ที่ถูกพาดพิงนะฮะวันนี้ เอาหลักฐานมาชี้แจงข้อเท็จจริงบอกว่าภาพถ่ายที่นายอัจฉริยะนำมาแถลงข่าว
มันเป็นภาพเหตุการณ์จริง คนถ่ายคือพลตำรวจรีวิวัฒน์คำชำนาญ รองผู้บัญชาการสอท.
หรือว่ารองตุ้ม สอทก็ตำรวจไซเบอร์ใช่ไหม แม้จะเป็นภาพเหตุการณ์จริงแต่พันตำรวจเอกแดนไพรบอกว่ามันมีความผิดปกติ ค่ะ
เพราะหากเทียบกับภาพจากกล้องวงจรปิด ที่ไปเอามา คือทางพันเอกแดนไพรเนี่ยบอกไปหามา จะพบว่าในภาพที่ถ่าย
ระบุว่าเป็นวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม แต่ถ้าดูจากชุดจากหมวกในภาพจากกล้องวงจรปิด วันที่เก้ามิถุนายน ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ก็คือในบอยเนี่ย มาพบรองตุ้ม นะฮะ หรือว่าพันตำรวจเอกแดนไพรนะครับ นี่ เพื่อมาหารือ
แต่เป็นหารือเรื่องอื่นนะนี่คือในบอย

ในห้องก็ยังมีนักข่าวอยู่คนหนึ่งด้วย
ก่อนที่ผู้สื่อข่าวคนนั้น จะโทรหาตัวพันตำรวจแดนไพร ให้มาพบในบอย

ผมก็ไม่แน่ผมก็ไม่ทราบว่าท่านรองตุ้มเนี่ย
เอาไปให้พี่อาชียะหรือใครเอาเอาไปให้
เจตนาเนี่ย เพื่อจะเอาไปทำอะไร
เพื่อจะดิสเครดิตคนทำงานหรือเปล่า
ดิสเครดิตชุดทำงานหรือชุดของท่านรองสุรเชษฐ์ไหม
ทีนี้ที่มีการถูกกล่าวหาว่าไปช่วยให้ในบอยเนี่ย
หนีออกต่างประเทศไปออกนอกประเทศไปเนี่ยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอก แดนไพรนำภาพวงจรปิด
ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ เอามาให้ทีมข่าวดู
บอกถ้าดูเนี่ยจะเห็นว่าในบอยเนี่ย
ตอนที่ออกไปไม่มีใครให้การช่วยเหลือ
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้อง ไม่รู้เรื่องอะไรด้วย
ไม่ใช่คนที่เป็นนกรู้คาบข่าวไปบอกจนบอยนี่หนีออกจากต่างประเทศ
ทันก่อนจะถูกออกหมายจับ
พอจำได้ไหมฮะวันนั้นที่มีการไปตรวจค้นบ้านของเป้ใช่ไหม แล้วก็ ค่ะ
พาเป้ไปที่โรงพักไปกองบัญชาการภาคแล้วไปพบผู้การ ผู้การ ใช่ค่ะ
ก็บอกเป้รักผู้การเท่าไหร่ก็เขียนมา หลังจาก พบว่าเขาทำพนัน

แล้วเป้ก็ถูกส่งไปคุยอีกห้องนึงซึ่งมีบอยกับต้นใช่ไหม บอยกับ ค่ะ
ต้นที่ว่าให้ไปคุยกับเป้อะ ต้นนี่คือคนเรียกเงิน ซึ่งก็ทีแรกเรียก
เท่าไหร่แล้วเป้ก็ต่อลองเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่ คือเป้เรียกยี่สิบต้น
บอกร้อยยี่สิบแล้วกัน อ่า สุดท้ายเนี่ย ก็มีบอยใช่ไหมที่เข้ามาบอกบอกเรียบ
ร้อยเนียนกริ๊บ เคลียร์ให้แล้วเนียนกริบ อยู่เฉยๆจ่ายเงินให้ต้นเลย อ่านี่
เขาบอกเขาก็จ่ายไปจ่ายไปจนแบบถูกเรียกแล้วเรียกอีกเรียก
อีกเรียกแล้ว จนแจ้งความดีกว่า จนยอมแจ้งความดีกว่า อ่า แล้วก็ ค่ะ
นำมาสู่การเนี่ยฮะไล่จับกลุ่มแก๊งต่างแล้วก็ไปตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดมีการสั่งย้าย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัด
ชลบุรีณขณะนั้นค่ะตอนนี้ก็รอผลสอบกันอยู่นะไม่รู้ผลสอบ
ไปถึงไหนอย่างไรแล้วแต่บอยอะหนีทันไง เขาก็เลยมาไล่กันว่า
อันนี้คุณอัจฉริยะเขาก็มากล่าวหาพาดพิงว่ามีตำรวจเนี่ย
ไปช่วยเหลือบอยให้หลบหนีนะครับ มีวงจรปิดของบ้านหลัง
หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าเป้าหมายที่ตำรวจชุดเฉพาะกิจ
รีดเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาท ไปตรวจค้นหาหลักฐานเมื่อ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่
ผ่านมาวันเดียวกับที่ตำรวจไปค้นบ้านในเป้อะ เจ้าของ ค่ะ
คลิปเนี่ยเขาส่งภาพมาให้ชุดของบิ๊กโจ๊กตรวจสอบพฤติกรรม
ของตำรวจชุดนี้อืมเพราะมีการบุกเข้ามาอ่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
กล้องที่บ้านเนี่ยมันก็ใช้งานไม่ได้ไปเลย ค่ะ มีรายงานว่าหลัง
จากลูกน้องในเป้ถูกอุ้มไป มีการเขียนเอกสารในห้องทำ
งานของบิ๊กสอทคนหนึ่งที่นนทบุรีโดยมีบิ๊กในพื้นที่
ชนบุรีคนหนึ่งขับรถเข้ามาลงนามในเอกสารตอนสามทุ่ม นะฮะ ล่าสุด
สารจังหวัดธัญบุรีอนุมัติหมายจับสามคนนะฮะในคดีรีดเงินจาก
แก๊งพนันออนไลน์หนึ่งร้อยสี่สิบล้าน ซึ่งตำรวจก็ มีอยู่ด้วยนะฮะเป็นระดับ
ตำรวจเอกสามนายนะครับเราได้คลิปเสียงบทสนทนาที่นาย
ฉริยะกับในบอยเนี่ยมีการโทรคุยกัน นะ โดยในบอยยืนยัน
รู้จักพันธมตเอกแดนไพรตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่ภาคอี
ศาล แต่การที่พันตำรวจเอกแดนไพรบอกว่าไม่รู้จักตนไม่
รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรส่วนตัวตอนนี้อยากกลับบ้านแต่กลับ
ไม่ได้ที่สำคัญเนี่ยอยากมาชี้แจงเรื่องราวต่างที่เกิด
ขึ้นเขายืนยันว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องการอุ้มลูก

วันนี้ผมมาดูข่าว หาว่าผมเอาคนไปอุ้มอะไรยี่ยี่เบ็ดไอ้สามแสนเอาคนไปไล่ขอให้เขาไล่จริงดิแน่จริงก็ไล่
ผมใส่ที่ผม
คุณวิมลวันก็ไปดูที่ร้านที่เกิดเหตุที่สามโคกปฐุมธานีนะฮะ
ที่ว่าในฟูเขาถูกอุ้มอะไรพวกนี้นะครับ เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะฮะ ค่ะ
ก็เปิดเป็นร้านพวกขายยางอะไรพวกนี้นะครับ
แต่วันนี้ฟูไม่อยู่คนที่บ้านก็บอกไปทำงาน